ก็ต้อง รบกวนจริงๆนะครับสำหรับท่านสมาชิก
เนื่องจากว่าผมเองไม่ได้จะประสงค์ที่จะ อภิปรายอะไรมากมาย

แต่เนื่องจากมีท่านสมาชิก ได้ อธิบายอภิปรายโดยละเอียด
ถึงร่างแก้ไขกฎหมายประมวลกฎหมายอาญา
ของพรรคก้าวไกลในสมัยประชุมที่แล้ว
ซึ่งรวมถึงมาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วยนั้น
ลงรายละเอียดพอสมควรและมีการตีความอธิบายความ
ซึ่งผมเองในฐานะเลขาธิการพรรคก้าวไกลเห็นว่า
หากไม่มีการอธิบายในอีกด้านหนึ่ง
จะทำให้พี่น้องประชาชนเข้าใจผิดนะครับ

ต้องเอ่ยถึงนะครับไม่ได้ในทางเสียหายก็คือ
ท่านคำนวณสิทธิสมานนะครับ
ที่ได้กรุณาเข้าอกเข้าใจพวกผม
อย่างน้อยก็ไม่ได้ บอกกล่าวว่า
การเสนอแก้ไขกฎหมายของพวกกับผมนี้
มีเจตนามุ่งร้าย
แต่เป็นความคิดเห็นในแนวทางการแก้ไขปัญหา
ในแนวทางที่แตกต่างกัน
ท่านเองก็เคารพแนวทางของพวกผม
แต่ไม่เห็นด้วยและได้กรุณาอภิปรายโต้แย้ง
ว่าแนวทางเสนอ แก้ไขปัญหาของผมนั้น

ซึ่งพวกกับผมเองก็คาดหวังนะครับ
ว่าหากมีการเสนอแก้ไขกฎหมายไม่ว่าจะเป็นฉบับใด
ก็ควรจะมีบรรยากาศเช่นนี้

และเราสามารถใช้เสียงส่วนใหญ่ในสภาเนี่ย

ตามกระบวนการทางประชาธิปไตยได้
ไม่ว่าเราจะมีความคิดเห็นแตกต่างกันอย่างไร
ประการที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับ
มีสักสองสามเรื่องผมพยายามจะไปอย่างรวดเร็วนะครับ
แต่ต้องขออภัยด้วยมีรายละเอียดเยอะจริงๆ
เรื่องแรกท่านก็ตั้งคำถามว่า ทำไมพรรคก้าวไกลถึง ลุกได้แต่ถอยไม่เป็นในกรณีนี้
ต้องอธิบายนะครับว่า เหตุผลที่ เรารุกได้ถอยไม่เป็นในกรณีนี้เนี่ย
มันมาจากความคิดความเข้าใจสถานการณ์ที่มีการบังคับใช้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
อย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
ตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปัจจุบันนะครับ
มีผู้ที่ถูกดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งสองแล้วถึงสองร้อยห้าสิบสามคนจากสองร้อยเจ็ดสิบสองคดี
เราไม่เคยเกิดปรากฏการณ์แบบนี้มาก่อน
ในสถานการณ์เช่นนี้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคก้าวไกลจึงได้หารือกันว่า
เราในฐานะผู้แทนราษฎรจะทำเป็นมองไม่เห็น ปัญหาใหญ่
ที่กำลังเกิดขึ้นในสังคม เพื่อที่จะป้องกัน
ไม่ให้ตัวเองถูกโจมตีทางการเมือง
หรือจะใช้สถานะความเป็นผู้แทนราษฎร กล้าหาญที่จะเสนอหลักการหลักคิด
ที่ถูกต้องที่ควรจะเป็น
เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมก่อนที่มันจะกลายเป็นระเบิดทางการเมืองในอนาคต
นั่นคือเป็นที่มาที่ไป มันไม่ใช่เรื่องนึกสนุกนะครับขึ้นมา
หรือคิดจะแก้ไขรัฐมนูลทางประตูหลังก็เลยเสนอร่างกฎหมาย

ต้องอธิบายที่มาที่ไปว่า เรามีความสำนึกว่า
ถ้าเมื่อไรเกิดปัญหาขึ้นในสังคมแล้วผู้แทนราษฎรทำเป็นมองไม่เห็น
เราอธิบายตนเองไม่ได้ว่าเรายังมีมโนธรรมสำนึก
ในฐานะ ผู้แทนราษฎรอยู่ได้อย่างไร

ท่านสมาชิกก็ได้ตั้งคำถามกับข้อเสนอของเราว่า
ถ้า พรรคก้าวไกลเสนอ ให้มีการลดโทษยกเว้น
เลิกโทษจำคุกกับ
ฐานความผิดหมิ่นประมาทอื่นๆทั้งหมด
ยกเว้นฐานความผิดหมิ่นประมาทต่อองค์พระมหากษัตริย์
พระราชินีและรัชทายาท
มันจะเกิดความวุ่นวายในสังคมเต็มไปหมด

นี่หรือคือหน้าตาของสังคมใหม่
ที่คนรุ่นใหม่อย่างพวกผมอยากเห็นนะครับ
ผมอยากจะอธิบายอย่างนี้นะครับว่า
มันไม่ใช่สังคมใหม่อันวุ่นวายอะไร
จริงแล้วข้อเสนอนี้นะครับ
มาจากหลักการสากลในปัจจุบัน
ในนานาอารยประเทศ
เนื้อหาใจความสำคัญประการ

เสรีภาพในการแสดงออก

ในสิทธิหรือชื่อเสียงของบุคคลอื่น

ระบอบประชาธิปไตยสมัยใหม่

ด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง
ซึ่งก็เป็นสนทิสัญญาที่

และสาระสำคัญประการหนึ่ง

ถือว่าการลงโทษ

ควรจะนำไปใช้กับการกระทำผิด
ที่มีลักษณะร้ายแรงเท่านั้น ในปัจจุบันถือว่าเป็นมาตรการที่ไม่เหมาะสมแล้ว
สำหรับ กรณี หมิ่นประมาท เพราะมันไม่ได้สัดส่วนระหว่างการประกันเสรีภาพ
ในการแสดงความคิดเห็นกับการคุ้มครองชื่อเสียงของบุคคลอื่น
ทำให้ผู้กระทำผิดได้รับโทษรุนแรงกว่าสภาพความผิด นอกจากนี้
การกำหนดบทลงโทษจำคุก ฐานความผิดฐานหมิ่นประมาท ทั่วไปนะครับ
ยังกระทบต่อเสรีภาพของสื่อมวลชน ในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารต่อประชาชนด้วย
ดังนั้นในหลายประเทศจึงเริ่มทยอยที่จะยกเลิก
ความผิดจำคุกนะครับในฐานความผิดหมิ่นประมาทไปแล้ว
ด้วยหลักการแบบนี้มันไม่ใช่สังคมใหม่ที่ดูน่ากลัววุ่นวายแต่อย่างไร
เป็นหลักการสำคัญที่เราเองก็ไปตกลงเข้าร่วมสนธิสัญญาเหล่านั้น

ประการต่อมานะครับ ท่านคำนูน ได้ตั้งคำถามว่า

ให้มีบทยกเว้นความผิด บทยกเว้นโทษ
ในกรณีฐานหมิ่นประมาทองค์พระมหากษัตริย์นั้นเนี่ย เกิดมาไม่เคยพบให้เห็น
ทั้งรุ่นของท่านและก็รุ่นก่อนหน้าท่าน ผมเองจำเป็นต้องอธิบายเรื่องนี้สักเล็กน้อยนะครับ
ไม่นั้นจะสร้างความเสียหายให้กับข้อเสนอของพรรคก้าวไกลได้ ถ้าท่านใดที่
มีอายุอานามนะครับ ย้อนหลังไปก่อน ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
ก็คือก่อนที่จะมีประมวลกฎหมายอาญาที่เราใช้อยู่ในปัจจุบัน นะครับ จะทราบเรื่องนี้ดี
เพราะก่อนปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หลัง
เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ เราได้ปรับปรุงกฎหมายลักษณะอาญารอสอ
หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เพื่อให้สอดคล้องกับระบอบการปกครองประชาธิปไตย
หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับ
ในประเด็นหนึ่งที่มีการแก้ไข กฎหมายลักษณะอาญารศหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนั้น
ในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ ได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา หนึ่งร้อยสี่
ให้มีบทยกเว้นความผิด
ต่อรัฐบาลนะครับรวมถึง ต่อพระมหากษัตริย์ด้วย
ในข้อหาหมิ่นประมาท ผมขออนุญาตอ่านสักเล็กน้อยอย่างนี้นะครับ
ในมาตราที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมคือมาตราหนึ่งร้อยสี่ในขณะนั้นนะครับ
ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เขียนไว้อย่างนี้นะครับ
บัญญัติไว้แบบนี้ ผู้ใดกระทำการให้ปรากฏแก่คนทั้งหลายด้วยวาจา หรือลายลักษณ์อักษร หรือเอกสารตีพิมพ์ หรือด้วยอุบายอย่างใด
ดังต่อไปนี้กอไก่ ให้เกิดความดูหมิ่น ต่อพระมหากษัตริย์ หรือรัฐบาล หรือข้าราชการแผ่นดินในหมู่ประชาชนก็ดี นะครับและตอนท้าย
ยกเว้นโทษบทยกเว้นความผิดแบบนี้นะครับ แต่ถ้าวาจาหรือลายลักษณ์อักษร หรือเอกสารตีพิมพ์หรืออุบายอย่างใดๆ
ที่ได้กระทำไปภายในความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญ หรือเพื่อสาธารณประโยชน์
ในบรรดาการกระทำของรัฐบาลหรือของราชการแผ่นดินการกระทำนั้น

นี่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่สังคมไทยไม่เคยพบเคยเห็นนะครับ
ปรากฏมาแล้วตั้งแต่ปี สองพัน
แต่ถ้าหากรัฐสภาในปี สองพัน
จะเห็นว่าบทยกเว้นความผิดบทยกเว้นโทษเหล่านี้
ไม่เหมาะสมอีกแล้วกับยุคสมัย
ผมคิดว่าขึ้นอยู่กับเสียงส่วนใหญ่ในสภา
เพียงแต่ผมอยากจะชี้แจงว่า
พวกเราไม่ได้เสนอร่างกฎหมายที่เป็นอะไรใหม่พิสดารเลย
แต่มันถูกไปอธิบายตีความซะดูน่ากลัวเกินจริงเกินไป
ซึ่งจำเป็นต้องอธิบายนะครับ

แล้วเรื่องนี้ ทั้งเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสอง

มาตราหกของรัฐมนูลอยู่เสมอ นะครับ
โดยอ้างว่าหากมีบทยกเว้นโทษบทยกเว้นความผิดแบบนี้แล้ว
จะทำให้บทบรรยัติตามรัฐมนูล
ที่กำหนดไว้ว่า

กระทบกับมาตรานี้นะครับ
ผมอยากจะอธิบายสักเล็กน้อยนะครับ
เพื่อให้เห็นว่าโดยข้อเท็จจริงในประวัติศาสตร์
กฎหมายเราและประวัติศาสตร์รัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นอย่างไร
กลับไปที่ กฎหมายลักษณะอาญาที่ผมกล่าวเมื่อกี้เนี่ยครับ
กฎหมายลักษณะอาญาที่มีการกำหนดโทษหมิ่นประมาทพระมหาศัตริย์ไว้
และมีบท ยกเว้นโทษบทยกเว้นความผิดไว้ในมาตราหนึ่งร้อย
ที่เราบังคับใช้ตอนนั้นก็คือปี สองพัน
ในขณะนั้นเรามีรัฐธรรมนูญแล้วนะครับ

ซึ่ง มีมาตราสามระบุไว้ว่าบัญญัติไว้ว่านะครับ
องค์พระมหากษัตริย์ดำรงอยู่ในฐานะเป็นที่เคารพสักการะ

ซึ่งก็เป็นมาตราหกในรัฐธรรมนูญปัจจุบัน

เรามีกฎหมายอาญา ที่มีฐานความผิด ระบุโทษ
ใครก็ตามที่หมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์
ขณะเดียวกันก็มีบทยกเว้นโทษ

และก็อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญที่มีข้อความในทำนองเดียวกันกับมาตราหกในปัจจุบันอยู่แล้ว
นั่นหมายความว่า มันไม่ได้เป็นการ ขัดแย้ง หรือไปกระทบ กับรัฐธรรมนูญที่ทำให้สถานะอันเป็นที่เคารพสักการะของพระมหากษัตริย์หมดไปเลย

ไม่ใช่ความคิดเห็นส่วนบุคคลอันใดอันหนึ่ง
ผมจำเป็นต้องชี้แจงเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหาย
เพื่อไม่ให้ประชาชนเข้าใจผิดต่อร่างกฎหมายของพรรคก้าวไกล นะครับ
สุดท้าย ผมคิดว่า เราพูดกันเยอะนะครับ
เรื่อง การจำเป็นต้องรักษาสถานะของ องค์พระมหากษัตริย์ให้เป็นที่เคารพสักการะตามที่บัญญัติ ไว้ในรัฐธรรมนูญ
สุดท้ายแล้วนะครับประเด็นนี้ ผมคิดว่าเรื่องนี้สำคัญ
ถ้าเราศึกษา รัฐธรรมนูญจริงๆตั้งแต่ของไทยนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ก็จะเห็นว่าการบัญญัติไว้ว่าองค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ
ผู้ใดจะละเมิดมิได้เนี่ย
หมายความว่าอะไรมัน
หมายความว่าพระมหากษัตริย์ไม่อาจถูกกล่าวหา หรือฟ้องร้องได้
ซึ่งก็มีข้อความทำนองนี้ มาขยายความ อยู่แล้วในรัฐธรรมนูญนะครับ
เรื่องนี้ก็ไม่ได้เป็นอะไรใหม่นะครับ
ในรัฐมนูลฉบับปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบ ที่เราใช้กันอยู่เนี่ย
ถ้าเราเสียเวลาสักหน่อยนะครับ

ความมุ่งหมายและคำอธิบาย
ประกอบรายมาตราของรัฐธรรมนูล
ที่จัดทำโดยคณะกรรมการร่างรัฐมนูลเองนะครับ
พิมพ์โดยสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร
ได้ อธิบายจุดมุ่งหมายของมาตราหกไว้ชัดเจนอย่างนี้นะครับ

จุดมุ่งหมายของมาตราหกก็คือเพื่อ
สืบทอดหลักการรับรองพระราชสถานะขององค์พระมหากษัตริย์
ในฐานะที่ทรงเป็นประมุขของชาติ
ซึ่งผู้ใดจะกล่าวหาหรือละเมิดไม่ได้
มันมีความหมายชัดเจนของมันอยู่แล้วนะครับ
แล้วถ้าเราไปดูคำอธิบายเรื่องนี้จาก
ปรมาจารย์ทางกฎหมายของไทยสำคัญท่านหนึ่ง
แล้วก็เป็นอาจารย์ของนักกฎหมายที่ยิ่งใหญ่หลายๆท่านในปัจจุบัน
ก็คือศาสตราจารย์ดรหยุดแสงอุทัย
ท่านก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับว่า
เป็นการยกย่องพระมหากษัตริย์ เพราะเป็นประมุขของปวงชนชาวไทย
ซึ่งการที่รัฐธรรมนูญกำหนดให้พระมหากษัตริย์ดำรงอยู่ในฐานะเป็นที่เคารพสักการะนั้น
ย่อมเป็นการกำหนดโดยปริยายว่า พระมหากษัตริย์จะต้องอยู่เหนือการเมือง
พระมหาศัตริย์จะต้องทรงเป็นกลางทางการเมือง
ไม่เข้าข้างพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง
ที่สำคัญ เพื่อที่จะให้พระมหากษัตริย์ดำรงอยู่ในฐานะ
อันเป็นที่เคารพสักการะ จึงมีหลักการว่าพระมหากษัตริย์ทรงกระทำผิด ไม่ได้

หมายความว่าการที่พระมหาศัตริย์ทรงกระทำผิดไม่ได้นั้น
เพราะมีผู้ลงนามรับสนอง พระบรมราชโองการเป็นผู้รับผิดชอบ
ตามรัฐธรรมนูญแทนพระมหากษัตริย์อยู่แล้วนะครับ
ดังนั้นเวลาเราตีความเรื่อง พระมหากษัตริย์เป็นที่เคารพรักเป็นที่เคารพสักการะละเมิดไม่ได้
พระองค์ไม่ทรงกระทำอะไรในทางการเมืองหรือในทางปกครองด้วยพระองค์เอง
มีผู้รับสนองพระบรมราชโองการทุกกรณี
ทำให้องค์พระมหาศัตริย์ปลอดพ้นจากคำวิพากษ์วิจารณ์ทั้งปวง
นี่คือความหมายที่แท้จริงของมาตรานี้
แต่ในภายหลังมันถูกตีความในทางการเมืองเกินเลยไปมาก
ดังนั้นผมคิดว่าเราจำเป็นที่จะต้องอธิบาย
เพื่อให้เข้าใจสิ่งที่พักเก้าไกรเสนอ